ดูเรื่องนี้กันบ้างเรื่องราวเกี่ยวกับเมนูแปลก
แปลกแบบนี้ก็มีด้วยเหรอไปดูกันเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับเมนูแปลก
แบบนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย
แต่ละเมนูจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ
คุณผู้ชมที่ชอบกินทุเรียน
รู้หรือไม่ว่าเปลือกทุเรียนเนี่ย
ก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้
ฟังแล้วก็น่าแปลกใจใช่ไหมล่ะครับ
ไปดูดีกว่าว่าเมนูนั้นคือเมนูอะไร
โอ้โหอเมซิ่งกิงกองแก้วในไอเดีย
ที่เขานำเปลือกทุเรียนแข็งมาทำเป็นเมนูลาบ
และนี่ก็คือลาบเปลือกทุเรียน
ถือเป็นเมนูแปลกใหม่ที่รังสรรค์โดยเจ้าของช่องติ๊กต๊อก
ที่ชื่อว่าตาพาแซ่บ
โดยขั้นตอนการทำคือให้ปอกทุเรียน
แกะเนื้อและหั่นน้ำทุเรียนออก
จากนั้นนำมาหั่นเป็นเส้นแล้วนำลงไปใส่ในหม้อต้ม
ใส่น้ำส้มสายชูและเกลือ
เพื่อให้เปลือกทุเรียนเนี่ยไม่ฝาด
เมื่อเปลือกทุเรียนสุกดีแล้วให้นำขึ้นมาล้างน้ำ
ต่อมาลวกหมูสับใส่น้ำมะนาว
เปลือกทุเรียนพริกป่นข้าวคั่วน้ำปลาผงนัวน้ำปลาร้า
ส่วนผักก็มีต้นหอมผักชีหอมหัวใหญ่
และปิดท้ายด้วยเนื้อทุเรียนคลุกเคล้าให้เข้ากัน
ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ
สำหรับเมนูลาบเปลือกทุเรียนถือเป็นอีกหนึ่งเมนูแปลก
หากใครอยากลองกินก็ลองทำตามสูตรนี้ได้เลยนะครับ
พาคุณผู้ชมไปกันต่อไปเปิดพิษดารเมนูอาหารสุดแปลก

ว่าแต่จะแปลกขนาดไหนไปชมกันครับ
โอ้โห นี่นะคือแมลงสาบทะเลตัวใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มแบบล้นชาม
ผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่งโพสต์คลิปกินเมนูแมลงสาปทะเล
ที่ร้านเคนซากุพหลโยธินซอยสี่แขวงสามเสนใน
เขตพญาไทยกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีคอนเซ็ปต์เฉพาะตัวสุด
กับวัตถุดิบสุดแปลกที่หาทานได้ยาก
และหลายอย่างก็คาดไม่ถึงว่าจะทานได้
แมลงสาปทะเลหรือเรียกว่าไอโซพอร์ต
ส่วนเมนูที่เห็นอยู่นี้ก็คือไอโซพอร์ตแบบข้าวยำ
เนื้อของไอโซพอร์ตเนี่ยมีรสชาติคล้ายกับปูและกุ้งล็อบสเตอร์
ผสมกันนั่นเองล่ะครับมีความแน่นหนึบและสู้ฟัน
และอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือไอโซพอร์ตอบชีส
แบบทั้งตัวชีสแน่นแบบนี้นี่แหละครับ
ทั้งนี้เนี่ยทางร้านจะเสิร์ฟแมลงสาปทะเล
หรือไอโซพอร์ตกันแบบทั้งตัว
หากใครอยากลองลิ้มชิมรสแนะนำให้ทักไปสั่งจองล่วงหน้านะครับ